วันนี้เมนูที่เกริ่นเอาไว้ก็คือหนึ่งปีมีครั้งเดียว
เขานำสิ่งนี้มาทำเป็นเกี้ยวค่ะ

นื่อยแน่นอน ค่ะ เอานะคุณผู้ชมร้านนี้นะชื่อว่าร้านอาหาร แถวภาค เหนือ เออตีน้อยโอชาอยู่เชียงใหม่ ดูให้ เหนื่อย ตี น้อยโอชา
นี่คือบะหมี่พระยาเทครัวเขารวบรวมเครื่องแน่นนะคะจัดเต็มชามในราคาเริ่มต้นร้อยเก้าสิบเก้าบาท

ที่ราคาพิเศษแบบนี้ก็เพราะว่าเห็ดถอบเนี่ย
มันเป็นของหายากปีละครั้งแล้วราคาก็ค่อนข้างสูง
แต่ว่าทำใครที่ทานแล้วจะติดใจแน่นอน
ทางร้านตีน้อยโอชาเนี่ยเขาก็เลยนำเห็ดถอบนี่แหละ
เอามารังสรรค์เป็นเมนูเกี้ยวเห็ดถอบให้ลูกค้าได้ทาน
นี่เห็นไหม คือถ้าหากว่า กินเฉยๆกินเป็นของว่างก็ได้ ต้องดูข้างใน ดูข้างในดูข้างใน
เคี้ยวไปกรุบกรับนะแล้วเกี้ยวชิ้นใหญ่อะคุณ
แต่ถ้าใครบอกฉันอยากสดน้ำด้วยคุณก็สั่งเป็นแบบเกี้ยวน้ำก็ได้
ดีนะเออเนี่ยซดน้ำไปด้วยนะคะด้วยความอร่อยความหนึบของเห็ด
แล้วก็ความกลมกล่อมของหมูที่เขาเอามาทำค่ะนะส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก็เริ่มต้นในราคาชามละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ
ส่วนบะหมี่พญาเทครัวชามใหญ่จานใหญ่เนี่ยนะเริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
ต้องดูสิว่าเขาเททั้งครัวมาให้จริงวัตถุดิบทุกอย่าง
ไม่ได้เททิ้ง เขาจัดใส่จานมาให้อย่างใหญ่ยิ่งแบบนี้เลย
เอาใครจะไปแอวเหนือนะเจ้าก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
ร้านเปิดทุกวันหกโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะ
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้รวมถึงเฟซบุ๊กตีน้อยโอชาด้วย
กับเมนูเกี้ยวเห็บถอบ
เขาช่างคิดเนอะเอาวัสดุที่ได้ปีละครั้งเดียวนะ
แล้วก็หายากด้วยนะมาผสมกับหมู
แล้วก็ทำเป็นอาหารที่เราเคยกินมันแตกต่างออกไปอะ

สัมผัสของมันจะเป็นไงดังเป๊ะเคี้ยวไปดังเป๊ะดังเป๊ะดังแกรบเลย
แตกไหมแตกไหมคะ แตกครับ
อร่อยนะตีน้อยโอชาเชียงใหม่นะคุณผู้ชมนะ
เห็นไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเราพูดถึงเชียงใหม่แล้วพูดถึงเห็ดถอบเขาจะนำมาทำเป็นไส้อั่ว
อ่าใช่ใช่เคยเห็นค่ะ
อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งแล้วนะเกี้ยวเห็ดถอบ
กินแล้วชอบแน่นอน
แต่ว่าส่วนมากเห็ดก็จะอยู่เห็ดถอบจะอยู่ที่เชียงใหม่เยอะนะภาคเหนือเยอะนะ อืม อืม
ก็หากินได้ตามฤดูกาล
เดี๋ยวถ้าจะกินอีกทีถ้ามันหมดแล้วก็ต้องรอฤดูกาลหน้า ปีหน้าอ่า